จับได้แล้วนะครับ ใช่ค่ะ ทุกผู้ชมครับที่สระบุรีนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบหก ปีแล้วก็มีภรรยานะครับ
ภรรยาเนี่ยก็เป็นหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปีอายุก็ห่างกันพอสมควร
ห่างกันยี่สิบห้าปี ถูกต้องนะฮะทีนี้ก็อาจจะน้อยใจภรรยาสาวหรือว่าอย่างไรนะครับ
ใช้มีดทั้งแทงทั้งฟันตัวเองจนเสียชีวิตคาห้องเช่า
แต่ว่าชาวบ้านนะหรือว่าญาติญาติเขาก็ติดใจอยู่ว่าเอ๊ะ
คนจะฆ่าตัวตายเนี่ยท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะแทงเข้าท้องเข่าคอเข้าหูเข้าไทยทอยอย่างนี้ค่ะ

ว่าถ้าคนเราจะฆ่าตัวตายทำไมแบบ ทีชึกสองชึกแล้วก็สิ้นใจไปอย่างนี้
นี่จะสิบเอ็ดแผลเลยเหรอนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
สพเมืองสระบุรีเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่านะฮะ
ห้องเช่าแห่งนี้เนี่ยอยู่ในหมู่บ้านแสนสวัสดิ์ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองสระบุรี
ตรงนี้นะครับ ห้องเช่าเนี่ยมีเก้าห้องนะฮะจะเรียงติดกันแต่ว่าห้องหนึ่งห้องตรงเนี้ยนะครับ
ในห้องเนี่ยมีผู้ชายเสียชีวิตอยู่นะครับตรวจสอบแล้วนะครับก็พบว่า ชื่อนายทูลนามสกุลศรีสว่างอายุสี่สิบหกปี
เขาเป็นชาวอุบลรัชธานีนะฮะ เสียชีวิตอยู่บนที่นอนนะครับ
ลักษณะนอนตะแคง แล้วที่ร่างกายของในทูลเนี่ยนะฮะมีบาดแผลถูกฟันเนี่ยทั้งหมดสิบเอ็ดแผล
ลักษณะทั้งฟันทั้งแทงนะครับ
มีที่หน้าท้องสี่แผลที่คออีกสามนะฮะ

เลือดนี่ไหลเต็มพื้นไปหมดนะครับ คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
สักประมาณไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงก่อนที่จะมีผู้มาพบศพ
แล้วก็มีมีดสปาต้ายาวสี่สิบเซนติเมตรตกอยู่เล่มหนึ่งด้วย

คนที่มาเจอศพคนแรกแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
ก็คือภรรยาของผู้ตาย
อายุยี่สิบเอ็ดปีนี่นะฮะ
เธอบอกว่าเธอทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
แถวใกล้ห้องที่อยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับ
อยู่กับในทูลผู้ตายเนี่ยที่ห้องเช่าตรงนี้ปีนึงแล้ว
อยู่กินกันฉันสามีภรรยา
ก่อนจะมาพบศพเมื่อคืนนี้เธอบอกว่าเธอเลิกงานสามทุ่ม
กลับมาถึงห้องที่ห้องยังปิดไฟมืดมืดผิดปกติ
เนื่องจากทุกวันที่กลับมาเนี่ยออกเวรกลับมาเนี่ยสองสามทุ่มเนี่ย
สามียังไงก็เปิดไฟนะฮะเปิดไฟรอทุกวัน
พอมาถึงเมื่อคืนไฟเนี่ยมืดหมดประตูห้องเปิดคาเอาไว้ไม่ได้ล็อก
เข้าไปก็พบว่าเอ้าสามีเสียชีวิตแล้ว
ในสภาพแบบถูกฟันถูกแทงแบบที่รายงานท่านเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
โอ้โหดูแล้วก็น่ากลัวนะครับ
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ไปคุยกับเจ้าของห้องเช่าห้องตรงนี้เลยนะครับ
ตำรวจมาเคลียร์ไปเมื่อคืนนี้นะฮะพื้นที่เกิดเหตุ
คือทางเจ้าของห้องเช่าเนี่ยบอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายนะเป็น ภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยที่เขามีเนี่ย
ที่ให้เราดูเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะของการมาที่ร้านค้า
ตรงนี้นะครับ เจ้าของห้องเช่าบอกว่าผู้ตายเนี่ย
ได้สวมเสื้อสีแดงในกล้องวงจรปิดนะฮะมาที่ร้านค้าตรงนี้นะครับ
มาจ่ายเงินที่ติดค้างเอาไว้เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็เดินมาหาเจ้าของห้องเช่า
มาระบายความอัดอั้นตันใจอันนี้ที่เจ้าของเช่าเขาบอกว่าผู้ตายบอกกับเขานะ
เดี๋ยวตำรวจเขาต้องไปสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมกันแต่ว่าที่เจ้าของห้องเช่าบอกกับเราเนี่ย
บอกว่าทางในทูลเนี่ยเขามาบอกว่าเขาก็ระแวงว่าภรรยาเนี่ยจะปันใจให้ชายอื่น
เนื่องจากเขาพบว่าภรรยาเขาเนี่ยซึ่งอายุห่างกันตั้งยี่สิบห้าปีเนี่ยนะ
เขารู้สึกว่าจะปันใจหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเนี้ย อืมเหมือนกับหวาดระแวงด้วยความที่อายุห่างกันเยอะ
ถูกต้องเจ้าของห้องเช่าเนี่ยฮะที่ไม่ได้สวมเสื้อเนี่ยเขาให้ดูกล้องวงจรปิด
บอกเนี่ยเมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ยังปลอบไปว่าเอออย่าคิดมากเลย
นะก็ไม่คิดว่าผู้ตายเนี่ยจะถึงขั้นลงมือทำร้ายตัวเองจริงจริงนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านค้าของเขาเนี่ยยังบันทึกภาพเอาไว้ได้
นี่เห็นไหมฮะมาจ่ายเงินที่ติดค้างระบายความทุกข์นะครับ
แล้วเจ้าของห้องเช่าเขาก็ปลอบใจไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะเจ้าของห้องเช่าบอกว่าโอ้โห มีอยู่เก้าห้องให้เช่านะฮะ
ตอนนี้เนี่ยแจ้งขอย้ายออกเนี่ยทยอยทยอยออกกันแทบหมดแล้ว
เพราะว่าหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ผมคิดว่ามั่นใจเลยครับเพราะว่าเขาเป็นคนดีเขาไม่เคยมีปัญหากับ เพื่อนบ้านหรืออะไรต่าง
เขาก็เคยอุทานมาเคยมาพูดกับผมว่าเขาเครียดเรื่องครอบครัวเรื่องแฟน

เคยพูดครับเคยพูดเวลาเขาดื่มเหล้าหรืออะไรเนี่ยเขาจะไม่มีที่ปลาที่ไปเวลาเขามาซื้อของเขาก็เล่าให้ฟังบ้าง

เป็นที่ระบายผมก็เพียงแต่ว่าเออมีอะไรค่อยพูดกันค่อยคุยกัน อะไรอย่างนี้ครับ

เขาบ่นไหมครับว่าเออผมกลัวแฟนผมนอกใจเลยจังเลย อ๋ออันนี้
เมื่อเดือนสองเดือนเขาก็เคยบ่นให้ฟังอยู่ครับ

บ่นว่าเนี่ยเรื่องเนี่ยเรื่องว่ากลัวเมียปันใจผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ย เขาเคยพูดแต่เขาจะมาพูดว่า ว่าเออกุ้มใจจังเลย ลุงเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เนื่องจากอะไรผมก็ถามนะนี่แหละครับปัญหาเรื่องครอบครัว
เราได้คุยกับเพื่อนที่ทำงานกับผู้ตายนะฮะ

แล้วก็อยู่ห้องใกล้ๆกันด้วยนะครับนี่ฮะเขาเช่าห้องอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เขาบอกว่าในทูลผู้ตายเนี่ยทำงานที่โรงงานทำสีรถยนต์แห่งหนึ่งนะครับส่วนภรรยาเป็นรปภที่ห้างแห่งหนึ่ง นะ ที่ผ่านมาทั้งสองคนอันนี้ที่เพื่อนเขาบอกกับเรานะ

บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยสามีภรรยาคู่นี้เขาก็มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยนะครับแล้วพอทะเลาะกันเท่าที่เขาเห็นนะฝ่ายหญิงก็มักจะเป็นคนลงมือทำร้ายฝ่ายชายแต่ฝ่ายชายเขาก็อดทนเนื่องจากไม่อยากขัดใจภรรยาก็ตามใจตลอดนะครับเพราะว่าภรรยาเนี่ยก็อายุน้อยอายุก็แหมแทบจะรุ่นลูกได้เนาะ แล้วภรรยาเนี่ย ก่อนที่จะพบว่าสามีเสียชีวิตในห้องเนี่ย นะก่อนเกิดเหตุเนี่ย ทางนายทูลเองเขา
ก็มาระบายกับเพื่อนอยู่หลายครั้ง บอกว่ากลัวภรรยาเนี่ยจะนอกใจไปมีคนอื่นเนื่องจากอายุเนี่ยห่างกันเยอะนะครับตัวของผู้ตายอายุสี่สิบหกส่วนภรรยาอายุยี่สิบเอ็ดเท่านั้นนะครับ หลังเกิดเหตุนะครับเพื่อนของผู้ตายบอกว่าภรรยาของผู้ตายก็แจ้งกู้ภัยค่ะ นะครับแล้วก็ให้เข้าไปทำความสะอาดเลือดในห้องแล้วก็ขนของออกไป
จากห้องทันทีนะครับ ส่วนศพของในทูลนะครับ ตอนนี้ทางญาติญาติก็มารับ ไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดอุบลราชธานีบ้านเกิดแล้วนะครับ
บอกว่าเอาละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ลักษณะเหมือนกับว่าในทูลเนี่ยเขาก็ใช้มีดนี่แหละมาฟันตามร่างกายเพื่อฆ่าตัวตาย คือมันสิบเอ็ดแผล
ก็อาจจะฟันแล้วก็แบบยังมีความรู้สึกอยู่ยังเจ็บปวดยังไม่ได้สิ้นใจ
ก็เลยฟันไปเรื่อยหรืออย่างไรมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
อาจจะเครียดเพราะว่าพักหลังเนี่ยภรรยาเหมือนกับตีตัวออกห่าง
แล้วก็กินเหล้าบ่อยด้วยแต่เขาก็ตั้งข้อสังเกตประมาณว่าอย่างนี้
คือมันจะเป็นการฆาตกรรมอะไรหรือเปล่าไม่ได้หมายความว่าภรรยาเขาจะฆาตกรรมนะ
มันอาจจะเป็นคนอื่นหรือว่าคนร้ายหรือว่าก่อเหตุอะไรยังไงหรือเปล่า
เนื่องจากหนึ่งประตูห้องเนี่ยถูกเปิดทิ้งไว้ นะฮะ สองในห้องเช่าถูกปิดไฟมืดนะครับ
ซึ่งคนร้ายอาจจะเข้ามาลงมือแล้วก็ปิดไฟแล้วเปิดประตูออกไปหรือเปล่า
ก่อนเกิดเหตุนะเช้าเมื่อวานนี้ในทูลเพิ่งไปรับเงินเดือนที่ที่ทำงานประมาณ แปดพัน บาท
ก็ที่เห็นก็คือไปที่ร้านของเจ้าของห้องเช่า ไปเคลียร์เงินที่ติดค้างเจ็ดร้อยยี่สิบ ค่ะ
แต่เงินที่เหลือเนี่ยมันหายไปไหนหมดนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่เจอในที่เกิดเหตุ
สภาพศพของในทูลถูกมีดยาวฟันหลายแผลซึ่งแผลค่อนข้างชะกัน
ท้องก็ถูกแทงจนไส้ทะลักถึงสองแห่งนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วทำไมถึงรวมบาดแผลทุกอย่างทุกสิ่งแล้วเนี่ย

คือถ้าเขาจะแทงตัวตายไม่แทงที่ท้องแล้วตายไปเลย
ทำไมถึงแบบฟันนู่นฟันนี่ฟันนั่น

อันนี้ที่เพื่อนเขาตั้งข้อสังเกตนะ
เขามีเครียดตลอดเขาไปปรึกษากับผมบ่อยเรื่องเมียแก

ปัญหาเร่งเกิดนี่เต็มเลยว่าเขาว่าเมียเขาจะไปคบคนอื่นไง
เขาเป็นคนมีอายุแล้วก็เมียเขาเป็นเด็ก
เขาคิดอย่างนี้แต่เขาก็รักเมียคนนี้มากเลย

เขาน้อยใจมากเขารักคนเมียคนนี้เยอะจริงนะ
รักจริงเพราะว่าเขาหนีจากเมียคนแรกมาอยู่กับคนนี้
ใครจะไปกับใครใครก็ไม่ยอม
แกบอกอย่างนี้แกก็ไม่ยอมแกก็ตามลูกผู้ชาย

เลาะกันบ่อยแต่เสียงดังเลยแต่แกกดดันมากเลยเรียกเมียแกนี่แหละ
น่าจะเป็นการฆ่าตัวตายครับลักษณะที่เราเห็นสภาพศพนี้เป็นยังไงครับ
เขาว่ามีหลายแผลนะฟันปาดคอแล้วก็ใช้มีด
มีดมีดตัวนี้ก็อยู่หน้ารถแกตลอดแหละ

มีดตัวนี้แกติดหน้ารถตลอดเขาแค่คิดเป็นเองว่าอย่างนี้
เขาแค่หึงไว้เองเรื่องจริง
จริงแฟนเขาก็ไม่ได้มีใครเลย
แต่เขาคิดไปเองแล้วก็คิดว่าเขาแก่แล้วน้อยใจแต่เขาคิดไปเองแน่จริง
เขาก็ทะเลาะกันอยู่เรื่อยนะเขาเป็นคนหึงเมียเป็นคนหวง
เขา มาเช่าห้องอยู่
ไม่เคยไม่แต่ก็ไม่เคยเห็นมีเรื่องทะเลาะกับ
แต่ไม่เคยเห็นมีเรื่องกับใคร
ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตจากเพื่อนนะฮะ

แล้วก็ชาวบ้านในระแวกนะครับแต่ว่า ทั้งหมดมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เรื่องนี้ตำรวจนะครับบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นการถูกฆาตกรรมทิ้งนะฮะ
อาจจะเป็นเรื่องของฆ่าชิงทรัพย์หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องชู้สาวหรือว่าฆ่าตัวตายนะครับ

แล้วพื้นที่แถวนี้มีแรงงานต่างด้าวพักอาศัยอยู่ด้วยนะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปสอบสวนพยานบุคคลเพิ่มเติมไปเก็บพยานวัตถุในที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงนะครับ
ที่สำคัญก็คือต้องรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ จากพยานวัตถุอย่างเช่นมีดที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ
ว่าจะมีดีเอนเอของผู้ตายแค่คนเดียวหรือไม่หรือว่ามีคนอื่นอีกหรือเปล่า
ตอนนี้ส่งไปตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับคาดว่าอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์จะทราบผลนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมาสรุปผลมาขยายผลเพิ่มเติมนะครับว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าการถูกฆาตกรรม นะคะ